ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะ

วา

Band ค่ะ ใช่ ค่ะของมหาลัย เค ยู Band โอ้เรื่องเสียงแน่นอนไม่แพ้ใคร

วันนี้แพรวามาคนเดียว
แต่พี่จะไม่ให้แพรวาเหงาและเปล่าเปลี่ยว
เพราะว่าพี่มีผู้ช่วยพิเศษให้
จะอยู่คู่กับแพรวาตั้งแต่ข้อแรก
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพี่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะ

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ

ก็ช่วยหลายเรื่อง หนูเป็นนักร้องด้วยใช่ไหม

ที่นี่เดี๋ยววัดกันได้ว่าจะไปถึงข้อแปดหรือเปล่า
เราจะเริ่มเข้าสู่การแข่งขันข้อแรกค่ะ
งั้นถามเลยค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
ทำงานทำงาน จะร้ายจะร้ายดี
โอ้ยตายแล้วจะทำงาน

โทรศัพท์สมัยนี้แปลกๆนะผู้หญิงอะ

มันชอบตื้อชอบอะไรเนี่ยโทรมาอีกแล้วเนี่ย
ใครโทรมา พูดว่าไง ไม่รู้โทรมาไม่พักเลยเนี่ย มันบอกว่ากรุณาเติมเงิน
โอ้ มันคนละอย่างกัน
น้าฉันว่าน้านะตื่นเช้าเนี่ย

พวกผักเนี่ยสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ
ลุงฉันเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด ประมาณตีห้า
เช้ามืดโพเพเนี่ยลุงฉันตื่นแล้ว

ลุงใช้ตื่นคนต่างจังหวัดไง เดินบ้านนอกใช่ตื่น เช้า
ลุงฉันเนี่ยประมาณหกสิบกว่าแล้ว
ขยัน ซะด้วย เออสุดยอดเว้ย เออ โอ้แข็งแรง เช้าเช้าเน
แกจะมารับน้ำค้างแล้วก็เดินเดินเลาะรั้ว

ไปเด็ดหัวงูงูฉกตา
มันมืดไงเช้า เช้ามืดมองไม่ค่อยเห็นนะ เฉียบเลย

หน้าตายแล้วลุงนี่โง่มาก

โอ้ ดีจังเล
นะ นะ นะ ฮะ

ฉันเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนว่าเสียงมัน เฮ้ยฟัง

มันมันเหมือนที่ใครส่งมาให้ฉันฟังเลย
อะไรลูก เดี๋ยวน้องเจน

กินได้ยังหนูจะกินได้ยัง
พอวิ่งออกมาเหนื่อยเหนื่อยมากเลยค่ะ

ถึงคราวเราจะต้องโชว์แล้วล่ะเว้ยเฮ้ยมา

นี่แกเข้ามามันไม่ใช่ผายปอด มันจะเข้าสิงกินไส้เขาอะ

ใช่ค่ะไม่ค่อยแข็งแรงไม่สบายง่าย

เอางี้ดีกว่า เอายังไงคะ
เล่าแบบนี้มันฟังไม่รู้เรื่อง เองเล่าชัด ค่ะ
เดี๋ยวพี่เหนื่อยแทนแป๊บนึง อะ
หนูเล่าพี่เบยพี่เบย คือว่าหนู ไปวิ่ง มา เขินจังเลยพี่ เบย เล่าให้
หนูไปวิ่งมาค่ะเมื่อเช้า

วิ่งระยะทางไกล

เอาสู้ต่อ สิบกิโล เอ้ยไอ้หนู
ล่นให้มันสั้นลงหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเลิกหอบไปแล้ว

เหมือนจมูกโพรงจมูกหนูมีปัญหาหรือเปล่า

เป็นโพรง
พี่บอกเลยว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันป้องกันตัวเอง

แนะนำคนอื่นทำไมไม่เคลียร์ต่อมทอมซินมึงก่อนวะ

มาถึงข้อแรกคุณแพรวา
ก็เจอคำถามแบบง่ายเลยตอบถูก
ผ่านไปได้แบบชิวรับเงินรางวัล
ไปก่อนเลยครับ สองพัน บาท
และคำถามข้อต่อไปจะเป็นสินค้าอะไร
ชิวแบบข้อแรกหรือเปล่าพักสักครู่เดียว